ช่วงสุดท้ายของข่าวเช้าไทยรัฐนะฮะ
คุณผู้ชมชีวิตมีความหวังเสมอครับ

คุณคุณจะมีทุกวันไม่ได้นะ

ไปที่วัดถ้ำกระดานครับเขามีงานรำลึกครบรอบ

ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

ความแบบ กี่วันเนี่ยกี่วันนี่กี่วัน

จนถึงสิบสามมิถุนายนนะฮะ

วัดถ้ำวัดทัพกระดานนะฮะ

ทำพิธีเชิญอัฐิของพุ่มพวงดวงจันทร์

ที่สาราการประเรียนเพื่อเตรียมบำเพ็ญกุศล
ในการครบรอบของการจากไป
ปีครับวันที่สิบสามมิถุนายน

นักร้องมหัศจรรย์ร่วมเชิญอัฐิด้วย

คืนก่อนฝันเห็นคุณพุ่มพวงดวงจันทร์

แล้วก็ยังมีการแก้บนหุ่นพุ่มพวง

แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคได้เงินมา

เลขท้ายปีเกิดของคุณพุ่มพวงพอดี

แล้วก็จุดประทัดแก้บนกันครับข้างเลยฮะ

นำไปเสี่ยงโชคบ้างก็บอกว่าเห็นเป็น๑๒

บ้างก็บอกว่าสองสามแปดแล้วแต่คนจะ
มองย้ำว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

ไปต่อที่สารเก่าดั้งเดิม
ปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมานะคะในพื้นที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุง
ปรากฏว่าจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ยังมีชาวบ้านนะมากราบไหว้เหมือนเดิม
แม้จะมีการย้ายสารปู่กับย่าไปที่เกาะคำชโนธแล้วก็ตาม
เมื่อวานนี้มีพิธีสำคัญก็คือพิธีบวงสวงใหญ่เปิดรับทรัพย์รับโชค
มีการจ้างคณะกลองยาวนางรำมาร่วมรำฉลองด้วยนะคะ
แล้วก็อากาศที่ร้อนจัดเนี่ยนางรำบางคนเป็นลมไปเลยนะ
เป็นลมไปต่อหน้าต่อตาปู่กับย่าเลยนะคะ
ไม่ได้ลงใช่ไหมคือแดดร้อน แดดร้อนแดดร้อน
ทีนี้นอกจากจะไปดูนางรำแล้วเนี่ยนะคะหลายคนไปส่องนี่เลยค่ะ
น้ำตาเทียนบ่อน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์เนี่ยค่ะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย โอ้โห คุณกลมอะเลขอะไรอะคุณ
บ้างก็บอกว่า ห้าสี่ บ้างก็บอกว่า สี่ห้า
บ้างก็บอกว่า ห้าสิบ บ้างก็บอกว่า
ดิฉันไม่เคยดูออกเลยน้ำตาเทียนเนี่ย

เพราะว่าทุกวันที่หนึ่งแล้วก็สิบหกมีการถ่ายทอดสด

แต่ว่าดูเงินในกระเป๋าสตางค์ด้วยอย่าให้มันเยอะเกินไปละกัน